คุณผู้ชมครับไปที่จังหวัดชนบุรีผู้ชายคนนี้อายุยี่สิบเอ็ดปี
ขี่รถจักรยานยนต์มาจู่ทำโทรศัพท์มือถือหล่น

ก็หันไปดูโทรศัพท์มันหล่นน่ะ หันมาอีกทีปั๊บเนี่ยฮะ
หันแงะแงะไปปุ๊บโอ้โหพี่เอ้ย นี่ถนนสุขประยูนนะตะบนนาป่า
อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีครับบันทึกภาพช่วงที่นายอดีศร
วงทองคำอายุยี่สิบเอ็ดปีขี่รถจักรยานยนต์มาเลนกลางนะครับ
จู่โทรศัพท์มือถือมันหล่นหันกลับไปมองหันหน้ามาอีกที
รถมันพุ่งเข้าใส่รถกระบะสีขาวที่จอดอยู่ริมถนนโอ้คุณผู้ชมเขาเสียชีวิตฮะ
เสียชีวิตพอแฟนสาวรู้ข่าวนะครับมาถึงที่เกิดเหตุร้องไห้นะครับ
จะขาดใจซะให้ได้ คนเห็นเหตุการณ์นะครับบอกว่ายืนขายของอยู่
เห็นรถจักรยานยนต์ของผู้เสียหายขออภัยครับของผู้เสียชีวิตเนี่ยครับ
เธอร้องไห้ขี่มาด้วยความเร็วจู่โทรศัพท์มือถือหล่น
พอหันไปก็เกิดเหตุแบบนั้นแหละครับ